ไปเที่ยวกันต่อเลยนะคะคุณยุธยาตุ้มมีเมื่อวานนี้นะคะ
ค้างกันไว้นะคะที่แก่งก้อในจังหวัดลำพูน
วันนี้บอกว่าจะพาไปลงตะข่ายหาปลา

อากาศหนาวเคลื่อนที่ผ่านผิวน้ำอุ่น

กลั่นตัวเป็นหมอกไอน้ำที่สวยงามน่าประทับใจกับวิถีเรือนแพรครับ
เช้านี้อากาศหนาวต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
ต้องรอช่วงสายพี่สายันเป๋าคำ
ถึงจะออกไปดูตะข่ายที่ลงดักปลาไว้เมื่อวานนี้
ตอนนี้เวลาประมาณแปดนาฬิกานิดนะครับ

ก็จะมาหาปลาเนี่ยตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้า

แม้ว่าจะมีแดดออกมานิดให้อบอุ่นนะครับ

ตอนนี้ก็ต้องอาศัยสายหน่อยนะครับ
ถึงจะออกมาหาปลาที่ใส่ตะข่ายกันไว้

อากาศช่วงเย็นวันนี้เย็นสบายนะครับ
แต่ว่าช่วงค่ำถึงเช้าหนาวมากๆ
เป็นจังหวะที่ทีมข่าวมาพบกับสภาพอากาศหนาวพอดี
จึงได้เห็นภาพม่านหมอกที่สวยงาม
แต่พี่สายันบอกว่าอากาศแบบนี้

แต่เราก็ต้องมาลุ้นว่าจะได้กี่ตัว

เป็นปลาตะเพียนแดง ตัวประมาณ ฝ่ามือ เจอแล้วหนึ่งตัว
จากนั้นตัวที่สองที่สามก็ตามมา
เป็นปลาตะเพียนขาวและปลากด
ปกติอากาศหนาวจะหาปลาได้น้อยอยู่แล้วครับ
แต่ขณะนี้น้ำลดลงทุกวัน
เพราะเขื่อนภูมิพลระบายน้ำออกเพื่อใช้ประโยชน์

เนื่องจากปลาจะออกไปอยู่ในน้ำลึก
ก็ต้องออกไปหาไกลขึ้น

วิถีชีวิตเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยน

จากหาป่าได้มันหาไม่ได้ต้องออกไปไกล
ถ้าไกลขึ้นเนี่ยแน่นอนค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับ

บางทีก็ได้ บางทีก็บ่ได้
ต้องห่างจากบ้านจากอย่าง

หากน้ำลดลงมากก็ต้องย้ายแพร่ออกไปด้วย

บางทีลูกก็ต้องไปอยู่บ้านกับตายาย

กลับมาอยู่เรือนแพร่แบบพร้อมหน้าอีกที

อย่างวันนี้ออกมาหาปลาไม่ไกล

ขึ้นแพร่มานับได้สิบตัวพอดี
ปลาที่ชาวประมงในเรือนแพรหามาได้
จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่
โดยช่วงนี้มาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง

จะมารับซื้อแทบทุกวันเลยทีเดียว

พี่สายันทำต้มยำปลากด

แล้วก็นำปลาตะเพียนไปทอดเกลือ

ให้ได้รับประทานเป็นอาหารเช้ากันครับ
ปลาสดจากแก่งก้อผ่านการปรุงร้อน

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน